ครอบครัวมีอยู่สามคนค่ะ

แม่เขาเอามาให้ป้าเลี้ยงตั้งแต่สองขวบครึ่ง
น้องเป็นสมองพิการช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้
แล้วก็ต้องใช้แพมเพิร์ตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

คือว่าถ้าวันหนึ่ง

สิ่งที่ผมดีใจที่สุดคือ
วันนี้ผมได้ร้องเพลงของผมอยู่ที่นี่
แล้วเพลงของผมได้ทำให้พระสงฆ์มีความสุข
สิบ่เสอไปทักเจ้าอีก

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย

ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง

ของประเทศไทยเลยนะครับในวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะเพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้
ช่วงนี้นะครับเรายังมีบุญแถมให้ด้วย
เพราะเราคือร้องได้ให้บุญ
มีผู้สมัครที่ไม่สามารถร้องเพลงได้
และตกอยู่ในสภาวะลำบากเยอะเหลือเกิน

เหมือนคนที่ร้องเพลงได้ได้มีโอกาสได้ขึ้นมายืนบนเวที

เราก็เลยไปชวนพี่เหล่าดาราศิลปิน
แล้วก็ได้รับการขานรับอย่างดีเลยนะคะ
มีพี่ดาราศิลปินที่ใจดีเยอะมากเลยมากับเรา

กติกาเท่ากับเกมปกติเลยค่ะ
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบหยิบไปเลย
ล้านบาท หนึ่งล้านครับ
วันนี้ค่ะเรามีศิลปินนะคะที่เรียกได้ว่า
เป็นอีกหนึ่งท่านเลยที่
กว่าจะสำเร็จได้ไม่ใช่ง่าย
และเป็นอีกหนึ่งท่านเลยที่
พอเราโทรไปชวนแล้วบอกโอ้โหยินดีมาก

เลือดใหม่ที่ใจบุญมากเลยนะคะ

ครับ สวัสดีครับ เชิญตรงนี้เลยครับคุณลำเพลิ
ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้าน

นะเรียกว่าฐานแฟนคลับแน่นเลยนะครับ โอ้โหแฟนคลับ

ชื่อที่แม่ตั้งให้ชื่อแจ็คนะครับ
จริงแล้วเนี่ยน้องลำเพลินเนี่ยเรารู้จักกันในเพลงแรกที่แจ้งเกิดเลยคือเพลง
อ่าห่อหมกฮวกไปฝากป้าครับ
ห่อหมกฮวกห่อหมกฮวกเนี่ยกี่กี่ล้านวิว
ประมาณเกือบสองร้อยกว่าล้านครับ
กว่าล้านวิว ไม่ธรรมดานะ
แต่ว่ากว่าจะมาถึงเขาเรียกได้ว่าเป็นซุปตาเบอร์ต้นของเมืองไทย
ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครอบครัวฐานะที่บ้านเป็นไงครับ
คือก็พอมีพอกินนะครับผมซึ่งผมอยู่กับตากับยายตั้งแต่เป็นเด็กนะครับผม
เป็นเหมือนเด็กน้อยบ้านนอกทั่วไปนะครับ เกี่ยวข้าวบ้างนะครับผม
รับจ้างขุดมัน แล้วก็กรีดยาง
กรีดยางด้วยถือว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยชีวิตวัยเด็กของเราถือว่าเป็นวัยเด็กที่ลำบากไหม
คิดในตอนนั้นก็ถือว่าลำบากเรื่องเรื่องการเงิน พอสมควรเพราะว่าแม่แม่ต้องไปทำงานอยู่ที่ที่กทมนะครับผม
ส่วนผมอยู่กับตากับยายที่ต่างจังหวัดแต่ทุกวันนี้แม่ก็ไปอยู่กับยายดูแลยายนะครับตั้งแต่ตาเสีย
คุณตาเสียแล้ว นะคะเอ๊ะเห็นบอกว่าคุณตาเสียก่อนที่ก่อนที่ลำเพลินจะทำเพลงเสร็จได้ไม่นาน ใช่ครับ
ผมเคยเห็นแต่ในละครไม่คิดว่าจะมาโดนโดนกับตัวเองครับคือตอนนั้นผม ผมคิดว่าผมอยากเป็นนักร้องเฉย
แล้วก็ ผมก็อัดคลิปวิดีโอร้องเพลงลงในโซเชียลต่างแล้ว มีผู้ใหญ่ไปเจอผมอยู่ในเฟซบุ๊คครับ
ปรากฏว่าได้เขาทางทีมงานโทรบอกว่าให้ไปเซ็นสัญญา แต่ผมก็อุบไว้ก่อนก็ดีใจอยู่คนเดียว
ไว้ก่อนว่ากะว่าจะไปบอกบอกทางบ้านทีหลังตั้งใจว่าจะกลับบ้านแต่ว่าตาเป็นเส้นเลือดในสมองแตกก่อน
ยังไม่ทันจะเอื้อนเอ่ยได้พูดอะไรเลยก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
แต่สุดท้ายแล้วพี่เป๊กว่าวันนี้ลำเพลินสำเร็จแล้วได้เป็นศิลปินแล้วมีเพลงฮิตมีคนรู้จักมีฐานแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง
คุณตาเห็นคงภูมิใจแหละนะคะแล้ววันนี้ล่ะคะครอบครัวที่ลำเพลินอยากช่วยในรายการของเรา
เห็นว่าครอบครัวนี้เนี่ยก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับลำเพลินเหมือนกันคือไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่

งั้นคุณผู้ชมคะ อยากให้คุณผู้ชมเปิดใจรับอีกหนึ่งครอบครัวที่จะมาในรายการของเราวันนี้ค่ะ
เป็นครอบครัวที่เรียกได้ว่าคุณตากับคุณยายต้องอดทนมากต้องทุ่มเททั้งเวลาแรงกายแรงใจเพื่อหลานคนนี้

ชื่อนางบุญสงฆ์นามสกุลสุขโฉม ชื่อเล่นชื่อป้าสงอายุ ห้าสิบสอง ปี
อยู่ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุม

ชื่อนางวุญสงศ์อายุ๕๒ปี

เขา น้องเบ้นฝึก

ถึงโรงเรียน
ชื่อนางวุญสงศ์อายุ๕๒ปี

ชื่อนางวุญสงศ์อายุ๕๒ปี

สงสาร

เป็นห่วงเขามากกว่าทุกวันนี้เลี้ยงมายิ่งกว่าลูก
เพราะใช้ทั้งกำลังใจและกำลังกายทุกอย่างที่ทุ่มให้เขาเพื่อให้เขาดีขึ้น
เหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะคะเห็นเขามีรอยยิ้มเห็นเขาเล่นเห็นเขามีความสุขเนี่ย
เราก็มีความสุขนะคะก็หายเหนื่อย
ตอนนี้ป้าทำอาชีพขายอาหารตามสั่งค่ะและจานด่วน
เช่าบ้านแล้วก็มีเพลิงเล็กๆอยู่เพื่ออาศัยอยู่เลี้ยงหลานถูกๆ
ตอนนี้ลำบากก็คือต้องไปรับไปส่งแล้วต้องปิดร้านบ่อย
เดือนหนึ่งก็จะปิดสองวัน วันไปรับเขาแล้วก็วันไปส่งเขา
แล้วลูกค้าก็เหมือนกับว่ามาแล้วไม่เจอคิดว่าไม่ขายแล้วเขาก็คือไม่อยากมาแล้ว
ใจอยากย้ายร้านไปอยู่ใกล้โรงเรียนหลานแต่มันต้องใช้ต้นทุนเยอะในการขนย้าย
แล้วต้องไปหาทำเลใหม่ถ้ามีเงินทุนสักก้อน
ก็กะว่าจะย้ายไปอยู่ใกล้หลานเพื่อจะได้เราจะได้ไม่ต้องหยุดร้านบ่อย
ความสุขของเราก็คืออยากให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้
กินข้าวเองได้เข้าห้องน้ำเองเป็น แล้วก็รู้จักหิวข้าวรู้จักกลัวแค่นั้นก็พอแล้ว
มาพบกับตัวจริงของเธอเลยนะครับนักสู้ชีวิตของเราในวันนี้นะครับ
ป้าสงครับเหนื่อยก็ทนจนก็ไม่ท้อเพื่อหลานที่รอเยียวยารักษาร่างกาย

ประสงค์ยืนตรงกลางนี้เลยครับตรงกลางเส้นนี้เลยครับ
นี่ครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับตอนร้องได้ให้บุญ
แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียวด้วยมากับครอบครัวนะคะสามีคุณลุงศักดิ์แล้วก็หลานอันเป็นที่รักนะคะน้องเบนส์ค่ะ

กรี๊ดได้กรี๊ดได้
เนื่องด้วยไม่เคยเห็นคนเยอะอย่างนี้เลยไม่เคยเห็นไฟอย่างนี้เลยตื่นตาตื่นใจมากอย่างที่แจ้งคุณผู้ชมนะคะ
อาจจะมีเสียงกรี๊ดเป็นละลอกละลอกนะครับ
ประสงค์ดีใจจังเลยในที่สุดก็ได้มายืนอยู่ ได้มาออกจนได้
สมัครมาทั้งหมดนานเท่าไหร่คะเกือบสองปีเกือบสองปี
เกือบสองปีนะครับคุณผู้ชม ประสงค์ค่ะ ตามที่เราเห็นในภาพเรื่องราวชีวิตเลย
คือทุ่มเทแรงกายแรงใจจริงเพื่อให้หลานคนนี้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
อาการของน้องเป็นยังไงบ้างคะป้าสม ตอนที่แม่เขาทิ้งไปใช่ไหมคะน้องจะชัก
ตอนนั้นกี่ขวบฮะ สองขวบและอาการเริ่มแรกสตาร์ทเลยคือมีอาการชัก ตอนนั้นสองขวบ
ชักเขาชักทั้งวันอยู่แล้วเขาชักตั้งแต่เขาอยู่กับแม่เขาแล้ว
แต่พอมาเขาเขาทิ้งไปแล้วมาอยู่กับเรามันชักหนักขึ้นวันนึงเกือบยี่สิบรอบ
กี่ปีคะถึงพาไปพบแพทย์อะค่ะ ก็คือมาอยู่ได้ประมาณสักสองอาทิตย์
น้องป่วย ค่ะป่วยก็เลยพาไปหาหมอแล้วพอหมอมารักษา
เห็นอาการชักของน้องแล้วเขาก็เลยดูว่าน้องเป็นอะไร
ก็รักษาต่อเนื่องนอนโรงพยาบาลเกือบครึ่งเดือน
ทีนี้มารู้ว่าหลานเราไม่ปกติแล้วตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นก็เขาเริ่มชักตั้งแต่เจ็ดแปดเดือน โทษนะคะมาอยู่กับพระสงฆ์ตั้งแต่
ตั้งแต่แรกเกิดตอนแรกเขามากับแม่เขาอยู่กับแม่เขาด้วย
ค่ะแม่อยู่ด้วย ตอนเกิดอยู่ด้วย อยู่ด้วยค่ะเราก็ดูแลเขามาตั้งแต่เขาคลอด
พอคลอดน้องมาอยู่ด้วยเสร็จแล้วก็คือดูแลแม่เขาด้วย
ดูแลลูกด้วยค่ะแล้ววันหนึ่งคือเขาพาน้องไปอาบน้ำ
เราเป็นร้านค้าเราขายอาหารอยู่แล้วที่คลองเจ็ด
เสร็จแล้วจะมีทางเข้าห้องน้ำเขาก็จำเพบวางไว้
พอดีปู่เขาบอกว่าไปเก็บแพมเพิร์ตให้หน่อย มันไม่เหมาะ
เอาไปวางไว้หน้าห้องน้ำ ค่ะหน้าห้องน้ำลูกค้าเดินเข้าห้องน้ำมันไม่เหมาะ
ทางนี้ก็ไม่ว่าเขาแต่กลับมาว่าเราแทนว่า เอออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเกิดการทะเลาะกันเรากับปู่เขาทะเลาะกัน
เขาก็เห็นเราทะเลาะกันเขาก็บอกว่าแม่งั้นหนูขอกลับไปอยู่บ้านนะ
หนูอยู่แม่ก็ทะเลาะกันแม่ก็ไม่สบายใจหนูขอกลับไปอยู่บ้าน ลูกชายบอก

ลูกชายทำงานลูกชายไม่ได้อยู่แล้วก็โอเคในเมื่อหนูไม่สบายใจ
อยู่ต่างจังหวัดอาจจะดีขึ้นก็ให้เขาไป

ประมาณแปดเดือนจากเมื่อก่อนน้องเดินได้ตอนนั้นเนี่ยไม่ชักถึงขนาดนี้แต่พอสักแปดเดือนแล้ววันหนึ่งยายก็โทรมา มารับน้องด้วยแม่มันทิ้งไปแล้ว
ก็ไป ก็กลับมาตอนนั้นน้องเดินไม่ได้เลย จากเดินได้นะคะเดินไม่ได้
เริ่มจะเดินได้แล้วก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้เพราะว่าบริเวณบ้านไม่มีมีแต่ห้องนอน ค่ะ
แล้วน้องก็ชัก เดินไม่ได้เลย

จะสิบขวบพัฒนาการอยู่ที่อายุเท่าไหร่ฮะ

เดี๋ยวยังมีเรื่องราวที่จะคุยกันต่ออีกเยอะเลยนะคะครับ
แต่ว่าช่วงนี้เป๊กว่าเข้าสู่การแข่งขันส่งมอบ
จะได้อุ่นใจมีเงินไว้ในกระเป๋าสักหน่อย
แล้วเดี๋ยวเรามาสอบถามเรื่องราวกันต่อ
เดี๋ยววันนี้คุณลำเพลินนะครับจะมาทำหน้าที่ร้องเพลงแทนให้นะครับประสงค์
เพื่อเอาเงินทุนสู้ชีวิตให้กับประสงค์ได้มากที่สุด
แต่ก่อนที่จะแข่งขันผมต้องถามป้าสงฆ์ก่อน
ประสงค์ครับมารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตต้องการเงินทุน
เอาเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

พระสงฆ์คะ
ทำไมพระสงฆ์ถึงต้องการเงินจำนวนแปดหมื่นบาทคะ
เพราะว่าน้องไปอยู่ที่โรงเรียนลบบุรีใช่ไหมคะ ครับ
คือเดินทางลำบากก็เลยคิดกันว่าถ้าเรามีเงินก้อน
ก็อาจจะไปอยู่ย้ายไปอยู่ตรงลบบุรีใกล้น้อง
ไปหาทำร้านใหม่แถวโน้นเอาเพื่อจะไว้ดูแล
จะได้ไม่ต้องเดินไปเดินทาง

ต้องการเงินจำนวนแปดหมื่นเพื่อย้ายลกลากไปอยู่ที่ลบบุรี
ใกล้กับโรงเรียนของหลานจะได้เดินทางสะดวก
และต้องการเอาไปใช้หนี้ สองหมื่น
เอาล่ะวันนี้อยู่กับตัวแทนของครอบครัวแล้วนะคะ

ก็วันนี้ประสงค์นะครับคุณลำเพลินนะครับ
นักร้องดังแห่งยุคของเราวันนี้เลยมาทำหน้าที่แทนพระสงฆ์ให้
มาทำหน้าที่ในเรื่องร้องเพลงให้ซึ่งประสงค์ไม่ถนัด
พระสงฆ์มีอะไรอยากจะบอกคุณลำเพลินไหมคะ
คือทำเท่าที่ทำได้ ไม่ต้องเกร็งนะคะ

อำเภอมีอะไรอยากบอกคุณป้าไหม
ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผม โอเค
งั้นเดี๋ยวเราส่งพระสงฆ์นะคะกลับไปนั่งที่ตรงนั้นนะคะ
เพื่อให้น้องลำเพลินนะคะได้เป็นตัวแทนของครอบครัว
ได้ร้องเพลงได้สู้แทนพระสงฆ์นะคะ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเกมกันเลยค่ะครับ
ในเพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

บ่อยนักสู้ชีวิตบางคนก็ร้องได้บางคน

เป็นไงหน้าตาเขาเป็นไง อันนี้
ถามถามพี่น้องทางบ้านดีกว่านะครับผม

เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ

ในเพลงแรกนี้นะครับก็ต้องสู้อย่างเดียว

แต่ว่าตัวช่วยสามารถใช้ได้เลยถ้าอยากจะใช้นะครับ
สำหรับตัวช่วยในเพลงแรกนี้นะครับมีทั้งหมดหกแผ่นป้าย
เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายคุณลำเพลินครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

ครับ

นี่ก็จะเป็นเพลงแรกนะครับที่ทำให้กับพระสงฆ์นะครับ
ประสงค์ให้กำลังใจคุณลำเพลินหน่อยครับ
ทำให้เต็มที่ค่ะ ไม่ต้องเกรงป้านะ
จะทำให้สุดความสามารถอะค่ะเอาที่ถนัดเลย

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

ความสุขทางใจของผู้ชายบ้านๆ
คนนี้ ทักไปทั้งเฟ

เจ้าคนดี แต่ก็ยังบ่มี
เขาบ่สนใจ ก็หันมาเบิ่งแชทสีฟ้าก็ได้เด้อ
บ่แม่นว่าอ้ายว่า แค่อยากสิเว้ากับเธอ
ถ้าตอบแชตน้องอยู่เด้อ
ฮู้บ่ รำคาญก็บอกกันเด้
สิบ่เสอไปทักเจ้าอีก
ฮู้อยู่ว่าบ่มีสิ
มันผิดตั้งแต่แอบฮักแล้วล่ะ
หงุดหงิดก็บอกกันด้วย
หนหวยก็บอกกันมา
สิบ่ทักไปหา
คันเจ้าบ่อยากเว้านำ
เพื่อให้เจ้าสบายใจ